คุณผู้ชมคะจำคดีนี้ได้ไหมคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี

ถูกกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายนะคะลากเข้าไปในร้านที่เป็นร้านขายทุกอย่างยี่สิบบาท

แล้วพอพ่อของน้องผู้หญิงผู้เสียหายเขารู้เรื่องเขาก็ไปที่จุดเกิดเหตุที่ร้านดังกล่าว
แล้วพ่อเขาโมโหว่ามาข่มขืนลูกสาวเขาอะ
เขาก็เลยไปเหมือนกับทำร้ายเยาวชนชายที่ก่อเหตุ

ทีนี้ผู้ปกครองนี่นี่
อันนี้คือพ่อของน้องผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ
เขาบอกเขาโมโหไงลูกสาวเขาถูกข่มขืนไงถูกรุมโทรมอะ
พอรู้ข่าวมาถึงนี่มาเจอเหมือนกับตอนนั้นมี
อบตคนหนึ่งพยายามมาเคลียร์ให้ มาช่วยเคลียร์ให้ใช่
เขาก็ทั้งเตะทั้งตบทั้งอะไรไปหลายคนที่โดนอะ
แต่ว่าทีนี้ผู้ปกครองของเยาวชนชายกลุ่มนี้

ข้อหาทำร้ายร่างกายอ่าพ่อเขาก็เลยโพสต์ข้อความเอาไว้ในเฟซบุ๊กอะค่ะ
บอกว่าถ้าหายไปแสดงว่าติดคุกนะ เพราะพรุ่งนี้ต้องไปขึ้นศาล
เพราะถูกผู้ปกครองของเยาวชนชายที่มารุมโทรมลูกสาวแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย
ตำรวจบอกว่ามีโอกาสจะติดคุก สามถึงห้า ปี เพราะเยาวชนที่พ่อไปทำร้ายเนี่ย อ๋อ
เขาบาดเจ็บสาหัส เขารักษาตัว หกถึงแปด สัปดาห์
ก็งงนะเตะไปแค่ทีเดียวทำไมถึงบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งพ่อก็โพสต์ข้อความบอกว่าอยากจะได้ทนายความมาช่วยหน่อย
เพราะถ้าศาลไม่ให้ประกันตัวพ่อก็เป็นห่วงความรู้สึกคนในครอบครัวว่าจะรู้สึกยังไง
ยายก็เป็นอมภาษณ์กลัวว่าถ้ารู้อาจจะทำใจไม่ได้
คือเยาวชนที่ก่อเหตุรู้สึกจะเจ็ดคนมั้งใช่ไหม
ก็ถูกจับกลุ่มแจ้งข้อหาดำเนินคดีนั่นแหละ
แต่หนึ่งในคนที่ถูกพ่อของเด็กสาวที่ถูกรุมข่มขืนเนี่ยเตะเข้าไปเนี่ย
ไปแจ้งความกลับเอาไว้ ว่าคุณทำร้ายร่างกายเขา ใช่
คือพ่อก็บอกว่าก็ยอมรับว่าทำร้ายจริงเพราะพ่อโมโหมาก
คือทำร้ายไปมีคนนึงเนี่ยสลบนะครับอีกคนนึงอะคิ้วแตกอืม
ผู้ปกครองเขาก็เลยไปแจ้งความไง
พอข้อความนี้แชร์ไปในโลกออนไลน์คนก็เห็นใจคุณพ่อนะคะ
คนก็ให้กำลังใจกันเยอะเพราะว่าคุณพ่อก็คือลูกสาวถูกรุมโทรม
ก็เข้าใจว่าคงจะโมโห คนไปโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็น ครับ
ลักษณะที่อยากจะให้ความช่วยเหลือเยอะมากเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินประกันตัวแต่บางคนก็ไปให้ความคิดเห็น
แง่เรื่องของข้อกฎหมายบอกว่าก็ว่ากันไปในชั้นศาล
พ่อก็บอกสารไปว่าบันดาลโทษะ สารก็จะลดโทษให้
บางทีพ่ออาจจะไม่ต้องติดคุกก็ได้นะ
อาจจะแค่รอลงอาญาหรือว่าให้ไปบำเพ็ญประโยชน์อะไรแบบนี้ค่ะ
เราก็เลยส่งทีมข่าวของเราสอบถามเรื่องนี้นะคะ

คุณพ่อก็บอกว่าตำรวจโทรมาบอกพ่อ

ข้อหาทำร้ายร่างกายเยาวชนที่มารุมโทรมลูกสาวของพ่อ
ตำรวจบอกพ่อว่าข้อหามันร้ายแรง
เพราะว่าเยาวชนที่ถูกทำร้ายอย่างที่บอกว่าเขาอาการหนัก
สาหัสต้องรักษาตัว เจ็ดถึงแปด สัปดาห์
โทษหนักจำคุก๓๕ปี
แล้วเหมือนกับตำรวจบอกพ่อค่ะว่าเตรียมหลักทรัพย์มานะ
แสนสองหมื่นบาทไปประกันตัวนะไปวางที่ศาลให้ประกันตัวนะ

ก็หลังจากรับทราบข้อหาพนักงานสอบสวนก็ต้องส่งไปสารทันทีอะไรแบบนี้ค่ะ
พ่อก็เลยบอกว่าตอนนี้เครียดมากก็กลัวว่าจะไม่ได้รับการประกันตัว
กลัวว่าจะไม่มีใครดูแลยายที่นอนป่วยอยู่
ก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ

บอกว่าถ้าใครรู้จักทนายความที่สามารถช่วยเหลือได้
ช่วยหน่อยได้ไหมเพราะพ่อเองไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายเลย
ผมทำใจไว้แล้วส่วนตัวผม ไม่ต้องห่วงผมเลยผม

แต่ว่าเนี่ยผมก็แค่เป็นห่วงยายกับลูกแล้วครอบครัวแม่
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ ไม่ได้วางแผนอะไรเลยพี่ ผมผมผมเพิ่งตื่นมาพี่หมวดเขาโทรมาปลุกนะครับ
โทรมานี่ก็ว่าจะนอนต่อนอนไม่หลับเลย
เลื่อนเลื่อนคิวไปก่อน เพราะว่าต้องหาถ้าต้องหาทนาย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อืมเนี่ยค่ะ
ก็นักข่าวของเราก็เลยขออนุญาตถามถึงลูกสาวที่เป็นผู้เสียหายลูกสาวคุณพ่อที่ถูกรุมโทรมนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วหรือยังนะคะ
พ่อก็บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของลูกสาวดีขึ้นมากแต่ว่ายังไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะก็ต้องให้ครูมาสอนพิเศษให้ที่บ้านนะคะ
ส่วนเรื่องคดีความเรื่องของคดีรุมโทรมเนี่ยนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดีรอสารตัดสินอยู่
ผู้ต้องหาเยาวชนชายเนี่ยมีอยู่เจ็ดคนตอนนี้อยู่ในสถานพินิษฐ์เพราะยังเป็นเยาวชนกันอยู่
คือตอนนั้นก็มีข่าวตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุคดีนี้ใหม่แล้วล่ะ
ว่าทางฝั่งของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะแจ้งความกลับ เรื่องทำร้ายร่างกาย ใช่
แต่วันนี้มันมาถึงวันที่ตำรวจบอกว่าต้องส่งตัวฟ้องศาลแล้วนะ
พอถึงวันนี้จริงพ่อก็ไม่มีทนายความมาช่วยเหลือไง
แต่ก็มีทนายอาสานะที่คุณพ่อสามารถติดต่อได้ปรึกษาเรื่องของข้อกฎหมายได้
ที่เขาจะอาสาทำคดีให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะ